ผลกระทบนะครับการเลื่อนโปรแกรมการแข่งขันฟุตบอลไทยลีก

ก็ทำให้สโมสรตอนนี้เนี่ยได้รับผลกระทบ
ก็ต่อยอดไปจนถึงนักฟุตบอลด้วยนะครับ
เพราะว่าตอนนี้เองก็มีการยกเลิกสัญญา
ซึ่งทางสมคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทยนะครับ
ก็เตรียมเตรียมที่จะหาแนวทางในการเยียวยาเรื่องนี้อยู่นะครับ
ก็แน่นอนครับได้รับผลกระทบกันทุกลีก
โดยเฉพาะในลีกระดับท้ายๆนะ
ก็จะได้รับผลกระทบมากเป็นพิเศษนะครับ
ซึ่งตรงนี้แน่นอนทางสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทยเอง
ก็มีแนวทางในการที่จะเยียวยานักฟุตบอลอยู่
ก็คือเขามีแผนในใจนั่นแหละแต่ว่าจะสามารถที่จะเยียวยาได้หรือเปล่า

จากกรณีที่สมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทยครับ
ก็มีมติให้การแข่งขันไทยลีกเลื่อนไปอีกสี่เดือน
จากเดิมจะกลับมาวันที่สองพฤษภาคม
ก็เลื่อนไปจนถึงเดือนกันยายน
แล้วก็ได้มีการขอความร่วมมือทางสโมสรว่า
ขอให้สโมสรช่วยลดเงินเดือนนักฟุตบอลลง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ในช่วงนี้
เพื่อเป็นการพยุงสโมสรให้สามารถดำเนินการต่อไปได้นะครับ
แล้วก็อย่างที่บอกไปก็คือหลายๆสโมสรเนี่ยเริ่มที่จะมีการยกเลิกสัญญานักเตะไปไปบางส่วนแล้วนะครับ
บางทีมนี่ยกทั้งทีมเลยนะครับโดยเฉพาะทีมในระดับไทยลีกรองรองลงมานะครับ
พลเรือเอกสมยศพุ่มพันธ์ม่วงครับนายกสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทย
ก็เปิดเผยว่าตอนนี้ผลกระทบเกิดขึ้นทั่วทั้งวงการฟุตบอลไทยครับ
ซึ่งตอนนี้ก็รอการตอบรับจากหน่วยงานต่างนะครับ
ว่าจะสามารถเยียวยาได้มากน้อยเพียงใดครับ
ขณะที่การช่วยเหลือจากคณะกรรมธิการกีฬาอาชีพครับ
ตอนนี้เนี่ยทางคณะกรรมาธิการกีฬาอาชีพก็ได้มีการตั้งอนุกรรมการ
เพื่อพิจารณาหลักเกณฑ์ต่างของนักกีฬาที่ได้รับผลกระทบ
แล้วก็จะต้องเป็นนักกีฬาที่ขึ้นทะเบียนถูกต้องตามพระราชบัญญัติการกีฬาครับ
ในส่วนนี้คาดว่าจะมีบทสรุปในเร็ววันนี้นะครับ
ถือว่าเป็นช่วงเวลาสำคัญที่จะต้องช่วยกันนะครับ
แต่ยังจ่ายเงินเดือนนักกีฬาอยู่นะครับ
แต่บางสโมสรเองก็ไม่สามารถที่จะนำมาจ่ายได้นะครับ
อาจจะไม่ได้ร่ำรวยเหมือนกันทุกสโมสรนะครับ
ก็คือหนึ่งในนั้นก็มีการจัดทีมยอดเยี่ยมในดวงใจนะครับ
นักร้องชื่อดังนะครับออกมาจัด สิบเอ็ด แข้งในดวงใจของตัวเองในรายการไลฟ์
สำหรับ สิบเอ็ด ผู้เล่นในดวงใจของพี่ตูนนะครับ
ไปดูกันครับ ครับนะฮะประกอบไปด้วยนะครับ
ผู้รักษาประตูเป็นสินทวีชัยหะไทยรัตนกุลนะครับ
กองหลังมีสุริสุขะ นาทีทองสุขแก้ว พานุพงษ์วงศา ดุสิตเฉลิมแสน
กองกลางมีสุธีสุขสมกิจทศตวรรณศรีปานชนาทิพย์สงกระสินเทียทรบุญมาทัน
กองหน้าเป็นกิติศักดิ์เสนาเมืองแล้วก็ปิยพงศ์ผิวอ่อนนะครับ
ก็มีสามคนนะครับตอนนี้ที่ยังค้าแข้งอยู่
ใช่ครับก็ส่วนมากจะเป็นเติบโตมาในยุคที่พี่ตูนเป็นวัยรุ่น นะครับ ครับ
แต่ตอนนี้ก็ยังวัยรุ่นอยู่นะ นะครับก็ยังมีชนาทิพย์กับธีราทรติดทีมมาด้วยครับใช่ใช่